คุณผู้ชมคะวันนี้ในการแถลงของสบคเนี่ยนะคะ
เหนือจากการแถลงตัวเลขประจำวันว่าผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
มากน้อยขนาดไหนวันนี้มีประเด็นสำคัญที่โฆษกสบคแถลงออกมา

แต่ในที่ประชุมสบคเบื้องต้นที่มีการหารือกัน

โศกสบคบอกว่าเป็นเพียงโครงร่าง

ถ้าจะมีการปลดล็อกกิจการกิจกรรมในระยะสอง

แต่จะปลดอย่างไรจะมีเพิ่มหรือลดจากสิ่งที่แถลงไปในวันนี้
ต้องรอฟังการประชุมใหญ่ในวันศุกร์ที่สิบห้าพฤษภาคมนะคะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
บอกว่าต้องรอการสรุป สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ
แต่ก็ได้รับมอบหมายให้ประกาศแบบไม่เป็นทางการไปก่อน
เราประกาศเลยแบบนี้นะคะจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มค่ะ
ที่ต้องประกาศแบบไม่เป็นทางการไปก่อนก็เพราะว่า
เผื่อให้กิจการและกิจกรรมต่างเหล่านี้เตรียมตัว
ตัวที่จะมีการปลดล็อกนะคะ
แบ่งเป็นกลุ่มแรกก็คือกิจการและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องทางด้านเศรษฐกิจ

ได้แก่ร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มในพัฒนาคาร
สวนอาหาร ศูนย์อาหาร โรงอาหาร และร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม ขนมหวาน ไอศครีม
ยกเว้นโรงภาพยนตร์ฟิตเนสโบลิ่งสวนสนุกสวนน้ำ
ศูนย์ประชุมและศูนย์พระเครื่อง สนามพระ พระบูชา ร้านค้าปลีก และค้าส่งอื่นๆ
ร้านเสริมสวยย้อมผมดัดผมได้แต่ต้องไม่เกินสองชั่วโมง
ร้านทำเล็บก็ด้วยนี่ค่ะอันนี้คือกลุ่มแรกนะคะ ถ้า
ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาก็จะให้เปิดเพราะฉะนั้นท่านดูเป็นข้อมูลแล้วก็เตรียมพร้อมไว้ก่อน เตรียมพร้อมไว้ก่อนค่ะแต่
บอกว่าอาจจะมีเพิ่มหรือลดจากสิ่งต่างๆเหล่า นี้ต้องรอฟังวันศุกร์นะคะ แต่ให้เตรียมตัวกันคร่าวๆก่อนอันนี้คือกลุ่มแรกค่ะ กลุ่มที่สองค่ะคือกลุ่มของกิจกรรมการออกกำลังกายหรือดูแลสุขภาพนะคะได้แก่คลินิกเวชกรรมเสริมความงามสถานเสริมความงามและอืม ครับ ควบคุมน้ำหนัก
สนามกีฬาเฉพาะกีฬาประเภทกลางแจ้ง และตามกติกาสากลเล่นเป็นทีม
ต้องไม่มีผู้ชม สวนดอกไม้สวนพฤกษศาสตร์พิพิธภัณฑ์แกลลอรี่ห้องสมุดสาธารณะ
แต่ให้เข้าเป็นรายคน สถานประกอบการนวดแผนไทยให้เฉพาะนวดเท้าเท่านั้น
กลุ่มที่สามค่ะก็คือประเภทของการประชุมภายในหรือภายนอกองค์กร
ลักษณะการบรรยายร่วมกับวีดีโอคอนเฟอร์เนซ์ทำได้นะคะแต่ต้องจำกัดจำนวนคนตามพื้นที่
การถ่ายทำรายการโทรทัศน์โฆษณาถ่ายแบบทำคลิปถ่ายได้
แต่กองถ่ายเนี่ยจำกัดจำนวนคนไม่เกินห้าคนนะคะ
แพทย์ทวีสินย้ำว่าทั้งหมดนี้ยังไม่ได้เป็นมติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ยังต้องมีการประชุมหลายฝ่ายและอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
อันนี้เป็นเพียงโครงร่างเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ
บางรายการก็เข้าใหม่บางรายการก็เข้าแล้วก็ออก
เข้าแล้วก็เอามาใหม่อีกอะไรต่างเหล่านี้ยังไม่นิ่ง
แต่ว่าหน้าที่ผมคือมาสื่อไว้ก่อนว่ามีภาพคร่าวประมาณนี้
นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดึงเอาความเสี่ยงที่ต่ำก่อนเข้ามา
นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ท่านเองที่เป็นเจ้าของกิจการ
ควรจะมีเวลาไปทำในพื้นที่ที่กล่าวมาทั้งหมด
ท่านต้องไปแจกแจงแล้วก็ทำให้มั่นใจนะครับว่า
ลูกค้ามารับบริการจากท่านแล้วไม่ติดโรคแน่นอน
นี่ก็เป็นโครงร่างของการปลดล็อกในระยะที่สองนะคะ
เดี๋ยวรอความชัดเจนวันศุกร์นี้
ทีนี้คำถามที่ตามมาทันทีก็คือแล้วพรกรฉุกเฉินล่ะ
จะมีการต่ออายุไหมแล้วเคอร์ฟิลล์ล่ะจะยังมีการต่ออายุไหม
พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
หรือสมชบอกว่าการยกเลิกพรกรฉุกเฉินเนี่ยค่ะ
จะต้องพิจารณาหลายด้านนะคะทั้งความมั่นคงเศรษฐกิจสังคม
และความปลอดภัยของประชาชนเช่นเดียวกันกับเคอร์ฟิลล์
แม้ว่าบางกิจกรรมเช่นผับบาร์ยังไม่อนุญาตให้เปิด
แต่สิ่งที่เราเห็นกันอยู่นะตอนนี้ก็คือยังมีการมั่วสุมกันตอนกลางคืน
ยังมีการตั้งวงสังสรรค์ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เล่นการพนันกันอยู่สิ่งต่างเหล่านี้มันคือปัจจัยเสี่ยง
ต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า อาจจะพิจารณาขยายเวลาออกไปจากเดิมนะคะ
แต่ต้องดูกิจกรรมที่จะผ่อนปลนในระยะที่สองด้วย
ค่ะว่าจะผ่อนปลนอะไรบ้าง ถ้ายังมีเคอร์ฟิลล์หรือยกเลิกเคอร์ฟิล
เขาต้องประเมินกันก่อนผลที่ตามมาจะเป็นยังไง
สิ่งต่างเหล่านี้ขอหารือเพิ่มเติม
ขอหารือในการประชุมใหญ่ของสบคอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ก็ยืนยันว่าคือก็ต้องเลิกอยู่แล้วแหละวันใดวันหนึ่งแหละ
ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นอะยังไงวันข้างหน้าก็ต้องมีการ
เลิกพรกรฉุกเฉินยกเลิกเคอร์ฟิลล์แต่ตอนนี้ยังไม่ฟันทงนะคะ
คือที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกรฉุกเฉินในขณะนี้เนี่ย
ก็ขยายเวลาอีกหนึ่งเดือนก็คือถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม

ตอนนี้นายมนตรีให้กอรมนไปสำรวจความเห็นของประชาชนควบคู่ไปด้วย
ว่าคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์โควิดสิบเก้าณขณะนี้

แล้วท่านคิดว่าควรจะหนึ่งคือไม่ต้องขยายเวลาแล้วพรกรฉุกเฉิน
เพราะว่าสถานการณ์ดูแล้วควบคุมได้
ก็คือไม่ต้องขยายพรกรฉุกเฉิน
แต่ให้คงเอาไว้เรื่องการชะลอการเดินทางเข้าประเทศ
ของนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวต่างชาติ
แต่ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าสำหรับการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน
ฟังสิ่งนี้อย่างเดียวก็ไม่ได้
ก็จะต้องดูตัวเลขจำนวนผู้ป่วยรายใหม่หรือว่าสถานการณ์ในภาพรวมในทุกวันด้วย
แล้วก็ที่กรมจะไปถามเนี่ยนะฮะก็คือข้อสามก็คือไม่ยกเลิก
พรกรฉุกเฉินขยายต่อไปแต่เลิกเคอร์ฟิลล์หรือว่าล่นเวลาเคอร์ฟิลล์ให้สั้นลง

อันนี้เดี๋ยวเขาต้องไปรวมกับความคิดเห็นจากที่ประชุมสบค
ส่วนตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
การแถลงของสบคเนี่ยเราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิดสิบเก้าในไทย
เพิ่มขึ้นหกรายด้วยกันนะครับก็มีหลากหลายสาเหตุนะครับแล้วก็
อายุเนี่ยมีเด็กหกขวบด้วยนะครับเด็กคนนี้ติดเชื้อมาจากพ่อ
รายใหม่โดยเป็นผู้ที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยัน
รายเป็นเด็กชายอายุหกปีติดเชื้อจากพ่อที่จังหวัดนราธิวาส
ขณะที่กลุ่มอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยที่เคยติดเชื้อ
ก่อนหน้านี้มีอยู่สี่รายนะครับเป็นชายไทยอายุสิบเก้าปีมีประวัติ
ไปสถานที่ชุมนุมชนในจังหวัดภูเก็ตอีกสามรายเป็นอาชีพที่อยู่
ในกลุ่มเสี่ยงก็คือตำรวจนะฮะตำรวจอายุยี่สิบเก้ามีพนักงานบริษัทที่
เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสามนะฮะซึ่งพนักงานคนนี้เขาต้องไปพบปะกับ
ลูกค้าบ่อยแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชาวไทยอายุ
ปีเป็นพนักงานขายของ ส่วนอีกหนึ่งคน เป็นการเจอจากการไป
ค้นหาเชิงรุกในชุมชนที่ยาลานะครับเป็นชายไทยอายุยี่สิบสองปี
มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่เดินทางกลับมาจากมาเลเซีย
ขณะเดียวกันวันนี้มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นอีก
รายนะครับและไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิต ทำให้ตัวเลขสะสมของ
ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยณขณะนี้มีผู้ติดเชื้อแล้วทั้งหมด
รายรักษาหายแล้วนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ราย เสียชีวิตไป ห้าสิบหก ศพเท่ากับ
ว่าตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยหกสิบสามรายนะครับ ส่วน
เรื่องของกิจการกิจกรรมต่างที่ได้รับการผ่อนปลนไปแล้วนะฮะ
เมื่อไปสำรวจเนี่ยพบว่าก็จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบสอง แห่ง ที่ อืม
เขาไปสำรวจมาแล้วนะครับพบว่าเกือบทั้งหมดปฏิบัติตาม
มาตรการป้องกันการติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่ทางสบคได้แนะนำ
แล้วก็ออกเป็นมาตรการเอาไว้นะก็ร่วมมือกันเป็นอย่างดีแต่
คนที่ไม่ร่วมมือก็มีนะครับมีอยู่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าแห่งจากหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบสองแห่งนะฮะ
ได้ทำการตักเตือนไปแล้วในจำนวนนี้เนี่ยแยกเป็นร้านอาหาร
ร้านแล้วก็ร้านเสริมสวยร้านตัดผมหนึ่งร้อยสามร้าน อ่าก็อย่างเช่นอาจ ค่ะ
ไม่เว้นระยะห่างไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยไม่ดูแลลูกค้า
ที่เข้ามาใช้บริการอะไรพวกนี้นะครับ ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยว